คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่พี่แอนซีเรียม

โอ้โหยังสวยสะพรั่งในวัยห้าสิบปีนะคะคุณผู้ชม
อันนี้คือผู้หญิงห้าสิบทำไมสวยขนาดนี้
ที่สำคัญยังกลับมาฮอตฮิตติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกด้วย
ส่วนเรื่องลูกสาวค่ะน้องนนนี่ที่ไม่ถามคงไม่ได้
เพราะว่าเพิ่งจะเรียนจบปริญญาโทที่อังกฤษ
แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้ไปร่วมแสดงความยินดี
แต่ก็มีของขวัญมอบให้
พี่แอนอยากจะอุ้มหลานหรือยังไปฟังกันจ้า
ก็แล้วแต่เขาอะค่ะเพราะว่าเราก็ทำงานตรงนี้
แล้วก็เขาก็คิดว่าเขาก็อยากจะแบบมีบ้าน
อะไรก่อนเพราะตอนนี้เขาก็เช่าแฟลตอยู่อะไรอย่างนี้
ให้เขาแบบก็รันไปตามชีวิตอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็บอกว่าเขาก็ทำตามคำที่แบบเขาสัญญากับแม่ไว้
ว่าเขาจะเรียนให้จบปริญญาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปริญญาโทแล้วก็ ทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะ